สวัสดีครับ

เป็นวินาทีที่ครอบครัวของพี่ฝนนะครับ
จากจังหวัดพระนครศรีอยุธยา

รับทุนไปต่อลมหายใจ ห้าพัน บาท

รับหนึ่งหมื่นบาท

ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ

สูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ใจสมาธิดีนะครับ
ผมเอาใจช่วยนะพี่ฝนนะ

เดี๋ยวเราจะมีโจทย์คำถามทั้งหมดขึ้นมาก่อนเนี่ย

ในห้าเรื่องเนี่ยพี่ฝนจะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรก

เรื่องที่เหลือไว้ให้กับสมาชิกในครอบครัว

ถ้าพร้อมแล้วมาดูคำถามทั้งหมดห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่สามไทยรัฐทีวีเรื่องที่สี่บ้านของเราเรื่องที่ห้า สองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง เรื่องไทยรัฐทีวีครับ ไทยรัฐทีวีค่ะ
ปกติดูไทยรัฐทีวีบ่อยไหมครับพี่ฝนครับ
ก็ถ้าเวลาถักงานเลิกงานขายของก็จะดูค่ะ

แล้วก็ดูคนที่แย่กว่าเราด้วยค่ะ

ก็ขึ้นชื่อมากเลยเรื่องข่าว

ดูช่องนี้ก็ไม่พ้นข่าวแน่

เพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ใครไม่ใช่ผู้ประกาศข่าวของช่องไทยรัฐทีวี
ตัวเลือกที่หนึ่งนัทถาโกมลวาทินตัวเลือกที่สอง
อาริยาเฟื่องประดิษฐ์กุลตัวเลือกที่สาม รัชตะวันโภชนุกูล

ทัศนัยโคตรทอง ปกติก็จะเป็นคน
ชอบดูรายการไทยรัฐค่ะ

แต่ว่าจะเป็นข่าวช่วงเย็นซะมากกว่า

ฝนเลือกตัวเลือกไหนครับ
รัชตะวันภูชานุกูลค่ะ
ตัวเลือกที่สามรัชตะวันโภชนุกูลครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะพี่ฝนนะ
พี่ฝนจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ให้น้องฟ้าแล้วจะเลือกเรื่องไหนให้น้องฟ้าขึ้นมาต่อชีวิตครับ
เหลือด้วยกันอีกสี่เรื่องนั่นก็คือเรื่องชายเมืองสิงห์บรรจุสินค้า
บ้านของเรา สองสี่เก้าเก้า อันธพาลครองเมืองครับ

ทำไมถึงเลือกเรื่องบรรจุสินค้าให้น้องฟ้าครับ
เพราะเวลาหนูถักงานเสร็จน้องฟ้าจะช่วยแพ็คตลอด

เขาก็จะเป็นลูกมือในการบรรจุบรรการแพ็คสินค้าเหรอครับ

ขอเชิญน้องฟ้ามาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
พี่ฝนทำงานไหมพรมมากี่ปีแล้วที่ฟ้าเห็นและจำความได้
ตั้งแต่นานแล้วค่ะหนูก็จำไม่ได้เหมือนกันว่ากี่ปี

เงินที่ส่งเรียนเนี่ยใช่เงินที่ทำใหม่พรมนี่ไหมครับ

ก็คือต้องกินต้องใช้อยู่เนอะพี่สาวคนนี้ก็เลยทำอาชีพนี้
มีอะไรบ้างอะลูกที่พี่ฝนทำ
เป็นพวงกุญแจเป็นตุ๊กตาเป็นหมวกผ้าพันคอกระเป๋า
กระเป๋าสะพายค่ะแล้วก็กระเป๋าใส่โทรศัพท์
เยอะเลยนะ เยอะมากเลยอะ

แพ็คงานส่วนใหญ่หนูแพ็คอะไร
แพ็คหมวกค่ะเอาหมวกใส่ถุงแล้วก็ติดเทป
สัปดาห์นึงเนี่ยหนูจำได้ไหมว่าแพ็คของเนี่ยเยอะไหม
แล้วแล้วแต่งานที่พี่หนูทำมาได้ค่ะ

ก็ถ้าวันหนึ่งถ้าอาทิตย์หนึ่งอย่างนี้ถ้าพี่ฝนไม่ได้ไปไหนเลยก็
หมวกก็ประมาณสิบใบได้สิบใบขึ้นไปได้อย่างนี้
เอาละที่ถามนี่ก็คือเกี่ยวกับอาชีพนี่แหละครับ
ที่เลยเห็น

ซึ่งเป็นผลงานของพี่ฝน

วันนี้มีระคังให้หนึ่งใบนะครับ

เดี๋ยวพ่อจะเป็นคนที่ติดเทปใสนะครับติด

ถุงต่อหนึ่งใบนะครับ

เอาไปวางจำหน่ายเป็นแบบนี้เลยนะฮะ
ตอนนี้มาฟังโจทย์กติกานะครับ
สำหรับเรื่องนี้คือ

หมวกใส่ถุงให้ได้จำนวน

ภายในเวลา สามนาที ถ้าพร้อม เริ่มครับ
ส่งให้พ่อไปเลย พ่อติด เออ
เร็วหน่อยลูกฟ้าเร็วนิดนึงเร่งหน่อย
สิบห้าใบพ่อพับเองได้ไหม
ใส่ลูกเออไปใส่ไปเลย ใส่ไปลูกเร็วเร็วต้องเร่งมือหน่อยแล้วครับ เออไป เวลา
เดินไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้นะฮะ
เร็วเร็วลูก
เวลาเดินเร็ว
ค่อยเดินตีละครั้ง

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถามว่าฟ้าหายใจไหมนะ
บอกไม่ถูกเลยค่ะ
กดดันค่ะรู้สึกตื่นเต้นด้วย
ตอนที่หนูทำหนูก็คิดว่าทำให้เหมือนอยู่ที่บ้านแต่ว่าแค่สปีดมือขึ้นมาให้มันเร็วกว่าเดิม
ฟ้ายังไม่หมดหน้าที่ฟ้าต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

พ่อออยค่ะแล้วจะให้พ่อออยมาตอบเรื่องอะไรครับ

เรื่องสองสี่เก้าเก้าอันตภัณฑ์ครองเมือง

ทำไมเลือกชายเมืองสิงให้พ่อออย
พลอยชอบฟังเพลงเก่าๆค่ะ

เอาล่ะก็ไม่รู้นะก็เป็นคนในครอบครัวนะฮะเขาก็ต้องวิเคราะห์เขาก็ต้องรู้กันแล้ว
ขอเชิญพ่อออยมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ออยชอบชายเมืองสิงห์เหรอครับ

ฟังมาตั้งแต่พศสองห้าศูนย์สี่ครับผม

เริ่มดังก็เริ่มฟังเลยเหมือนกัน
แล้วก็เป็นแฟนเพลงที่เหนียวแน่นมาโดยตลอดเลย

ตอนนี้พ่อชายก็ได้เป็นศิลปินแห่งชาติแล้วนะครับ
ออยชอบเพลงไหนมากที่สุดครับ
ตอนแรกมีเพลงไอ้ลูกสาวใครหนอ

สาวใครหนอขอนะคนสวยเนี่ยเหรอ

มีเรือพ่วงหนุ่มปักใต้อะไรเงี้ยแล้วก็มอดกัดไม้
ชมสวน เยอะแยะครับผม

นะฮะพรพิรมจะร้องชมดง
พ่อชายเขาจะจะร้องชมสวน

เขาจะร้องแก้กันมีไม้หลักปักเลนใช่ไหม

อ่าแล้วเมียพี่มีชู้ล่ะ

ไม่เคยร้องเลย จะฟังเขาอย่างเดียว อัน นั้น

เอาละที่ผมถามเนี่ยแล้วเป็นเพลงที่เกือบทุกเพลงเลยนะของพ่อชาย

ดังมากทุกเพลงเลยเหมือนกันนะฮะ
สิ่งที่ผมคุยกับลุงเนี่ยอยากให้ลุงได้มีรอยยิ้มนะครับ
แล้วก็ไม่อยากให้เครียด
เพราะคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
เมียพี่มีชู้ชาวบ้านรู้หรือเปล่า
ไม่เคยรู้ข่าวแพร่งพราย
ผู้หญิงผู้หยังนี่ช่างจุดจุดจุด
ชอบเปลี่ยนสไตล์ไวไฟสิ้นดี
เนื้อเพลงเมียพี่มีชู้

ตัวเลือกที่หนึ่งปะไร
ตัวเลือกที่สองยังไง
ตัวเลือกที่สามกะไร
ตัวเลือกที่สี่อะไร
ไม่ค่อยมาก่อนฟังบ่อยนี้ไม่ค่อยได้ฟังแล้วครับ

ถ้าพร้อมแล้วลุงออยเลือกตอบ

ที่สองครับ ยังไงครับ
ตัวเลือกที่สองยังไงครับ
เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะลุงออยนะ

คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับ

เดี๋ยวเราไปฟังเฉลยพร้อมกันในช่วงหน้า

ออยจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ครับตอนนี้เหลือด้วยกันอีกสองเรื่องนั่นก็คือเรื่องบ้านของเราและเรื่อง
อันทภาณครองเมือง

ขอเชิญแม่ยายการขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

เรื่องเรื่องบ้านของเราให้แม่
บ้านที่เราถามนี่ก็คือบ้านที่

หลังนี้ที่อยู่ปัจจุบันนี้

ครั้งสองครั้งเวลาปิดเทอมค่ะ
อ้าวมาช่วงปิดเทอมเท่านั้นเอง
เพราะฉะนั้นคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้บ่อยก็คงจะเป็นลูกสาวลูกเขยแล้วล่ะ

เอาล่ะที่ผมถามเนี่ยถามก็คือบ้านเช่าหลังนี้แหละครับ
บ้านที่พี่ฝนและครอบครัวอยู่แล้วก็ทำมาหากินกันอยู่ในบ้านหลังนี้แหละฮะแม่จ๋าสมาธิดีนะ
ตั้งใจดีนะครับเพราะว่าคำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ตุ๊กตามีในมือของพี่ฝนใส่เสื้อสีอะไร

กระจกบานนี้แม่ก็เคยส่องแม่เวลาไปแม่ก็ส่องเห็นรูปลูก ก็จำไว้แหละก็ดูอยู่

ตัวเลือกที่หนึ่งสีเหลืองครับ
ขอให้โชคดีนะจ๊ะแม่จ๋า

ถ้าถูกมาตั้งแต่ข้อแรกจนถึงข้อสี่นี้

ครอบครัวของเราจะได้ทุนไปต่อชีวิตสูงสุดหนึ่งล้านบาทนะครับ

จะสามารถคว้าทุนไปต่อลมหายใจต่อชีวิตในวันนี้หนึ่งล้านบาทได้หรือไม่สักครู่เดียวในเกมต่อชีวิตครับ
ให้บรรจุหมวกใส่ถุงนะฮะให้ได้จำนวนสิบห้าชิ้น ภายในเวลาสามนาทีได้หรือไม่ได้ครับ